คราวนี้พาไปส่องป้ายทะเบียนของใครกันบ้าง
ติดตามกันจ้าเริ่มที่น้องกระต่าย

ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะว่ารถคันนี้
ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของน้องคุณผู้ชมค่ะ

บอกเลยว่าแม้มันช่างเหมาะเจาะกันทีเดียวนะคะ

กับเลขเก้ากไก่ลจุฬา

งามงาม บอกเลยนะคะ แมน

เอาจริงพูดจนเขาจะเป็นนามสกุล เออก็มุยไล่ ฉันก็จะจำชื่อนี้แล้วนะ

ป้ายแดงโชว์หลามาเลยอย่างที่เห็นเจ้าตัวบอกว่านี่
ม้าตัวเดิมเนี่ยหัวเข่ามันเริ่มสึกแล้วเลยต้องหาตัวใหม่มาเพิ่ม
อันนี้เราเข้าใจนะใช้ไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วทุกจังหวัดคุณผู้ชม
ใช้หาเงินหาทองเออนิดนึงก็แล้วกันนะคะ
และตัวเลขที่อยู่บนป้ายทะเบียนนั่นก็คือ

ก็แล้วแต่คนเนาะดวงใครดวงมันก็แล้วกัน
ส่วนอีกคนนึงก็ละกันคนนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องตัวเลข
แต่เป็นเรื่องกำลังใจดีมาฝากกัน
พี่เมฆวินัยไกรบุตรนะ
เมื่อวานนี้ค่ะก็ได้เดินทางไปหาพี่สาว
พี่สาวเราเคยนำเสนอไปแล้วเป็นลักษณะมันแบบว่าท่อนไม้คล้ายกับหน้าคน
อะไรประมาณนั้นก็เอาข้าวสารไปถวายพร้อมกับบอกด้วยว่าตัวเองเนี่ยหนี้เยอะ
อยากจะให้พี่สาวเนี่ยช่วยปลดหนี้ให้หน่อยตัดสินใจเดินทางมาขอด้วยตัวเองเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของพี่เมฆนิดนึงค่ะ
วันนี้มาขอพรพี่สาวครับ ติดหนี้เยอะครับมาปลดหนี้ครับ
เมื่อวานไปหลวงพ่อปลดหนี้วันนี้มาหาพี่สาวครับ
สาธุครับวันนี้พี่สาว ต้องช่วยวินัยไกรบุตรแน่เลยครับ
แกก็สู้เนาะ ไม่รับ บริจาคเลยอะ แกก็ สู้ไงแกจะบอกว่าถ้าถึงแกป่วยขนาดนี้นะ
ลูกอีกสามใช่ไหมแล้วก็มีอีกหนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะแก
ไม่เคยเปิดรับบริจาคเลยนะแกยืนยันว่าขอขายของออนไลน์
แล้วก็ขอทำมาหากินก็แล้วกันนะคะแต่ว่าที่ไปขอพี่สาวก็คือ
อาจจะเป็นแบบที่พึ่งทางใจอะไรแบบนี้นะคะ